เอาล่ะจากภาษาไทยมาถึงอาหารไทยกันบ้าง
อาหารไทยอะไรบ้างที่ไม่ใส่มะนาวผมว่าน้อยนะอืม
น้อยอย่างที่จะไม่ใส่มะนาว นะครับแต่ตอนนี้โอ้โห ค่ะ
เกษตรกรเดือดร้อนชาวสวนมะนาวเดือดร้อนครับมะนาวมันออกเยอะเหลือเกินแล้ว
มันล้นตลาดนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยโอ้โหดูดิ
รู้จำตอนมะนาวแพงได้ไหมคุณณัฐพงษ์ ราคามันสวิงยิ่งกว่าราคาน้ำมันอีก ค่ะ
นะฮะนี่แหละครับเอามาทิ้งทำไมอะ ลูกยังเขียวอยู่เลยอะ
มันตกเกรดตกเกรดแล้วแล้วก็เหลืองแล้วนะครับ
คือจะเอาไปแปรรูปมันก็ต้องใช้ทุนใช่ไหม
แต่ละที่ออกมาล้นตลาดไปหมดปีนี้คือฝนมาเร็ว
มะนาวมันก็ออกผลมาเป็นจำนวนมากส่งผลให้มะนาวราคาถูกครับ
ต้องเอามะนาวตกเกรดไปทิ้งรู้ไหมทิ้งวันละแค่ไหน
วันละตันได้ วันละตันหนึ่งฮะ โอ้โหเยอะมาก
ถ้าเก็บแช่เย็นหรือคันน้ำเนี่ยคือไม่คุ้มค่าแช่ครับต้องซื้อตู้เย็น
ซื้อตู้เย็นเพิ่มเยอะมาก นะฮะ มันเยอะไปมันเยอะมาก
นางลำเจียกถางโพเป็นชาวสวนที่ตะบนจันทิมาอำเภอลานกระบือนะครับ
เจ้าของสวนมะนาวเล่าบอกว่ามะนาวที่เอาไปทิ้งมันตกเกรดขายไม่ได้
จำเป็นต้องทิ้งนะฮะเก็บไว้เนี่ยมันก็ทำให้มีต้นทุนในการเก็บรักษาสูงขึ้นอีก
มันเป็นธรรมชาติของมันทุกปีฮะที่ต้องทิ้งมะนาวตกเกรดในช่วงแบบนี้
แต่ถ้าแรงน่ะหรือโอ้โหคุณผู้ชมฮะ เดือนมีนาปลายมีนาเมษาจะกินส้มตำนี่
โอ้โห มะนาวแพงจริงๆนะครับนั่นแหละครับหน้าแล้งถึงจะแพงอีกทีนะฮะมะนาวตกเกรดเนี่ยเป็นทางเลือกที่ผู้บริโภคนำไปประกอบอาหารได้
มะนาวจะมีราคาสูงขึ้นตามต้นทุนและสินค้าที่มันแพงขึ้นตามกลไกตลาดครับ
สักหกเจ็ดตันนะแต่ทีนี้ไม่เก็บไว้แล้วเพราะว่าเก็บไว้ก็ขายไม่ได้
นี่ขายได้ไหมครับ ขายได้มะนาวตกเกตนี่ออกไม่ทัน ขายดีเลยพอพอมะนาวแพงปั๊บก็จะหันมาใช้มะนาวถูกๆกัน นะแค่นั้นน้อยนะที่เห็นนั่นน่ะเพราะ ขายดีเลย
หลายที่ครับเนี่ยตกแถวนี้ไม่มีที่ทิ้งแล้วเลยต้องไปทิ้งตรงโน้น

ผมมีวิธีเก็บรักษามะนาวก็คือคันใส่ภาชนะนะครับแล้วก็
คุณผู้ชมไอ้ที่ทำน้ำแข็งที่เป็นหลุม
ท่านหยอดหยอดหยอดหยอดให้เต็มแล้วท่านแช่ช่องฟรีส
เวลาที่ท่านอยากจะใช้มะนาวท่านค่อยเอามาใช้เป็นหลุมหลุมหลุมหลุม
เก็บไว้ได้นานมะนาวคุณภาพเหมือนเดิมครับ